ถ้าเกิดว่าเด็กเขาล้มเป็นแผลลูกหลานเราล้มเป็นแผลคุณผู้ชมอย่าชะล่าใจ
บอกว่าเดี๋ยวมันก็หายไปปล่อยไปไม่ได้บางทีแผลมันลุกลามใหญ่โตจนมันแบบเป็นหนองแบบเต็มไปหมดแล้วมันก็รักษาไม่หาย
มันลุกลามคุณผู้ชมแล้วก็เป็นหนองทั้งหัวแบบนี้ มันน่ากลัวมากนะอย่าปล่อยไว้เด็ดขาดอย่าคิดว่ามันจะหายเองง่าย
คุณผู้ชมแผลกับเรื่องของเด็กกับเรื่องของโดยเฉพาะศีรษะเด็กอันตรายมาก
ตอนนี้อาการน้องไม่ดีขึ้นน้ำหนองไหลตลอด
อยากจะพาน้องไปหาหมอเฉพาะทางแต่ว่าครอบครัวขาดทุนทรัพย์

จากนั้นเพียงวันเดียวผู้โพสต์ดังกล่าวก็มีการแชร์
มีคนไปแชร์โพสต์นี้เป็นหมื่นครั้งทีเดียว
เด็กคนนี้ชื่อว่าน้องเฟลอายุเพียงสี่ขวบ
เนี่ยครับอยู่บ้านที่บ้านห้วยกอกหมู่แปดตำบลโพภัยศาล
อำเภอกุศุมารจังหวัดสกลนคร

นางสาวสุดใจวรจันทร์เมืองเป็นแม่ของเฟลล
เขาบอกว่าประมาณสัปดาห์ก่อนลูกของเขาลื่นล้ม
บริเวณที่ถนนหน้าบ้าน
ช่วงที่มีฝนตกก็ลื่นล้มและมีบาดแผลเล็กน้อยที่ศีรษะกลางศีรษะเลยครับ
ก็ทายาที่มีอยู่ทำพงทำแผลเบื้องต้นกันไป
แต่ต่อมาแผลมันลุกลามคุณผู้ชมมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น
ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อยู่ใกล้บ้าน
ก็มีคำแนะนำให้รักษาต่อที่โรงพยาบาลในตัวเมือง
แต่ว่าตอนแรกมันยังพอมีเงินยังพอไปได้

แต่พอหมอนัดอีกในวันศุกร์ก็คือจะถึงเนี่ย
ด้วยความยากจนไม่มีเงินจะไป
วันเกรงว่าจะไม่สามารถหาเงินพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมืองได้
เพราะอยู่ไกลถึงเจ็ดสิบกิโล
ตัวเองมีรายได้วันหนึ่งสองร้อยบาท
บาททำงานได้แค่เฉพาะเสาร์กับอาทิตย์
และอยู่กับแม่และลูกชายและลูกอีกสามคน
แต่สามีเนี่ยเลิกลากันไปนะครับ
หลังจากมีคนนำข้อมูลนี้ไปลงโซเชียล
ก็มีการบริจาคเงินไปช่วยในเบื้องต้นแล้ว
แล้วยืนยันว่าจะนำเงินทั้งหมดทั้งหมดที่ได้มานั้น

ไปฟังเสียงคุณแม่ของน้องเฟลล์นะครับ
ก็ดีใจจ้ะที่ ช่วยเพราะหนูไม่มีตังค์พาลูกไปโรงพยาบาลจ้ะ ดีใจมากๆเลยจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยฮะร้องไห้เลยคือ
คุณผู้ชมเวลามันทุกข์มันไม่มีมันจนเนี่ย

มันมืดแปดด้าน เออมันไม่มีจริงคุณผู้ชมดูสภาพบ้านเขาสิ ไม้ตอกจริง

แม้แต่ห้องน้ำก็ยังไม่เป็นสัดส่วนนะครับ
ดูดิผนังบ้านยังไม่มีเลยอะฮะ
นะฮะหลังคามันก็ไม่ได้มิดชิดอะไร
ห่วงเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้เขามี
เฟลมีพี่อายุสิบสองปีอีกคนนึง
น้องเฟลก็สี่ขวบน้องกำลังโตด้วย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยราชการพัฒนาสังคม
ไปช่วยครอบครัวนี้หน่อยเขายากจนจริง
เอาย้ำอีกครั้งขึ้นให้หน้าจอแล้วครับ
ใครที่อยากจะร่วมสมทบทุนในการบริจาคทำบุญให้กับครอบครัวนี้
ชื่อบัญชีนางสาวสุดใจวรจันทร์เมืองนะครับธนาคารทกศสาขากูซูมาน

ทกศออมทรัพย์ชื่อบัญชีเนี่ยนางสาวสุดใจ
คนละสิบ ยี่สิบ ร้อย สองร้อยมันก็เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านได้เหมือนกันนะครับ